เอ้ามาดูปัญหาโลกแตกอีกปัญหาหนึ่ง อืม
จอดรถขวางหน้าบ้านกัน โลกแตกจริงจริง
คราวนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวรามอินทราเชื่อว่าท่านอาจจะพอเห็นกันแล้วล่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาแชร์กันเยอะมากนะฮะ
บ้านของเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้มาอยู่หรอก อะ
แต่หลังอื่นเนี่ยนี่เห็นไหมมาจอดรถ มันขวางประตูหน้าบ้านเขาเลยอย่างเงี้ย
ขวางบ้านอย่างนี้เลย อ่าเขียนป้ายเตือน เขาเขียนป้ายตอบกลับอีก
บอกที่ส่วนรวม ไปศึกษากฎหมายมาก่อน นั่น
คราวนี้เลยถ่ายคลิปถ่ายกันไปถ่ายกันมาต่างฝ่ายต่างอ้างนู่นนี่นั่น
ยังไงเนี่ยลองไปดูนะฮะ น้องไม่ค่อยได้มาไม่ใช่เหรอใช่ครับ
มันผมไม่ได้อนุญาตนะครับผม ผมไม่ได้อนุญาตเลย
ก็เป็นที่ส่วนรวมนี่ครับ อ๋อ ที่ส่วนรวมมันขวางทางหน้าเข้าหน้า
น้องไม่ได้มาอยู่ตลอดนี่ครับใช่ไหม เออ ใช่ครับ
น้องไม่ได้มาอยู่ตลอดไง แล้วผมมันจอดหน้าบ้านผมเนี่ย
หน้าบ้านน้องแล้ว อ่าน้องน้องพูดก่อน อ่าอ่าอ่าให้พี่พูดเลย
คือมาจอดหน้าบ้านผม หน้าหน้าบ้านผมแล้วผมเข้าบ้านไม่ได้
แล้วเข้าบ้านไม่ได้ไงน้องไม่เคยจอดรถในบ้าน
เอ้าผมก็อยากจอดตอนไหนผมก็หน้าบ้านผมก็เข้าจอด น้ำต้นไม้แล้วน้องก็กลับ
อ่าผมไม่ได้อนุญาตที่บ้านผม จะเข้า ผมจะ ไม่ได้ อนุญาตอะไรที่มันที่ ส่วนรวม
ที่ส่วนรวมมันจอดขวางข้างเข้าบ้านผมนะ อ่าอ่า ให้ พี่พูดไป ให้ ไม่ได้ไม่เป็นไรน้องมาน้องก็เรียก ค่อยเรียกพี่
นี่ไง จับใจความได้สองประโยค นี่อันนี้คือเพื่อนบ้าน ครับ
น้องไม่ค่อยได้มาอยู่ไม่ใช่เหรอก็ตรงนี้มันที่ส่วนรวม
ฝั่งเจ้าของบ้านก็บอกว่าแต่ผมไม่ได้อนุญาตมันจอดขวางบ้านผม
ฝั่งเจ้าของบ้านก็ถ่ายคลิปไว้ อืม
ฝั่งบ้านที่เป็นเจ้าของรถตอนนี้เขาเขาเลื่อนรถไปแล้วนะ
อ่าเขาก็ถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน ต่างคนต่างถ่ายแฟร์
แล้วก็มีลูกสาวออกมาสองคน ค่ะ
คือลูกสาวก็เหมือนกับมาบอกกับพ่อว่ามาช่วยพ่อบอกบอกกับทางฝั่งเจ้าของบ้าน
บอกเอางี้ไหมล่ะพี่ไม่ค่อยได้มาอยู่ก็
ถ้าตอนไหนพี่มาพี่ก็มาบอกที่บ้านก็แล้วกัน อืม
แล้วเดี๋ยวจะมาขยับรถให้ เลื่อนให้
แต่ทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาบอกเอ๊ะ คือต่อให้มาอยู่หรือไม่มาอยู่
มาบ่อยหรือไม่บ่อย มันก็หน้าบ้านผมไม่ใช่เหรอ
แต่พี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนี่ที่อยู่ที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยบอก
ก็มันที่ส่วนรวม หน้าบ้านก็จริงแต่ถนนนี้มันพื้นที่ส่วนรวม
แล้วคุณก็ไม่ค่อยได้มานี่มันจะอะไรกันนักกันหนา
ตอนนั้นคุณรีโนเวทบ้านอะฝุ่นฟุ้งมาบ้านผมอะ

แล้วเจ้าของบ้านที่เขาถูกอยู่ด้านในที่มีจอดรถขวางเนี่ย
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
น้องไปจอดที่คนอื่นน้องก็ไม่เคยขออนุญาต กันยาวนะ

แล้วเวลาจอดรถน้องเกะกะคุณแล้วน้องเคย เอา
เอาเอาเอาให้ได้นะ เอาให้จริงนะ ก็เอา
ผมจอดตรงนี้หน้าบ้านเขาผมขออนุญาตเขา

คือทางทางนี้ก็บอกอ้าวตอนนู้น น้องยัง ไปจอดขวางหน้า บ้านหลังนู้นก็เลย จิตสำนึก นะครับนี่แหละ ความเป็นมนุษย์มัน
แต่เจ้าของคลิปนี้เขาบอกเอาก็ตอนนั้นผมขออนุญาตแล้ว
เพราะตอนนั้นผมทำบ้านผมเลยไปจอดอยู่หน้าบ้านตรงนู้นเขา

แล้ว ว่างั้น พี่ก็ไม่ได้มาอยู่แล้วคือหนูอะเห็นว่าพี่ไม่ได้แบบไม่ได้เข้าหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง แบบว่าอยู่ขนาด นั้นใช่โอ เคฟังผมนะ ผมไม่อนุญาต

ทางฝั่งของบ้านเจ้าของรถบอกนี่มันที่ส่วนรวม ทางฝั่งของเจ้าของบ้านเนี่ยบอกอุ้ยส่วนรวมแต่
หน้าบ้านผมผมเข้าออกบ้านไม่ได้
ทางฝั่งเจ้าของรถก็เลยบอกว่าโอ้โหก็คุณก็ไม่ค่อยได้มานี่
เขาก็บอกแล้วมันเกี่ยวอะไรอะมาไม่มา
เนี่ย หน้าบ้านผมแล้วผมเข้าบ้านไม่ได้

ทางฝั่งของเจ้าของบ้านนะเขาบอกเขาเคยเอากระดาษเนี่ยไปแปะเตือน
นี่คือรถของทางฝั่งเพื่อนบ้านนะ
บ้านของเขาเนี่ยจะมีป้ายเขียนขายด่วนอยู่เห็นไหม
แล้วเขามาจอดรถขวางแบบนี้เลยนะครับ
เขาก็เอาป้ายไปเขียนแปะเตือนเอาไว้บอก
กรุณาอย่าจอดหน้าบ้านผมนะครับ
ผมไม่อนุญาต เตือนครั้งที่หนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

เคารพสิทธิ์ของคนอื่น
พื้นฐานความเป็นมนุษย์ขอบคุณครับ
จากนั้นเพื่อนบ้านเขียนจดหมายน้อยลงกระดาษตอบกลับมา

ถูกต้องเพื่อนบ้านบอก
นี่เห็นไหมอ่านออกไหมอรัชพร
ถนนสาธารณะเตือนครั้งที่หนึ่งไปศึกษามาใหม่วงเล็บสมอง โอ้โห
แล้วไม่ได้ลงชื่อนะลงเลขที่บ้าน
นี่ไงเขาบอกว่าอย่างนี้ไงฮะ
เอาละทีนี้เนี่ยโอ้โหชาวเน็ตก็แม่ เสียงแตกอยู่เหมือนกัน
ว่าเออตกลงยังไงหรือส่วนใหญ่ก็บอกโอ้โหทำไมไม่คุยกันดี

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวรามอินทรานะครับในกรุงเทพนะครับ
อันนี้คือบ้านของเจ้าของคลิปนะฮะเจ้าของโพสต์เขาอยู่บ้านหลังสุดท้ายในซอย นะฮะ
ตรงบ้านเขาเนี่ยจะเป็นกำแพงตันแล้ว ค่ะ
ทีนี้พอพอรถไปจอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าเขาเข้าบ้านไม่ได้แล้ว นะฮะ
ส่วนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยห่างกันสองหลังแต่อยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะ
หลังสีแดงน่ะคือฝั่งของบ้านเจ้าของคลิป หลังของเพื่อนบ้านคือสีเหลืองนะฮะ ค่ะ

พอเขามาแปะกระดาษแล้วก็แปะกลับไปบอกที่ส่วนรวมไปศึกษากฎหมายซะก่อน
นี่นี่ภาพขวานี่คือภาพที่เขาไปจอด
อีกวันหนึ่งเขาก็เลยมาถ่ายคลิปมาถามไง

เหมือนที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บ้านหลังเจ้าของคลิปเนี่ยอยู่หลังในสุดนะครับ
ติดป้ายประกาศขายด่วนด้วย
ห่างจากบ้านเพื่อนบ้านสองหลังนะครับท่านผู้ชมครับ

แต่ว่าเราได้คุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ
บอกว่าเดิมที คู่กรณี ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เขาก็มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ

ไม่ได้เพิ่งมีปัญหาเรื่องที่จอดรถล่าสุดนะฮะ
คนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาเนี่ย
เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังรีโนเวทมาก่อน
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาส่งค่างวด ไม่ครบแล้วก็ขาดส่ง
ก็เลยถูกแบงค์ยึด แล้วเอาไปขายท่อตลาด
จากนั้นก็มีคนมาซื้อบ้านใหม่ซื้อต่อมา
ก็คือเจ้าของคลิปนี่แหละมาซื้อบ้านต่อจากแบงค์

บ้าน นะช่วงรีโนเวทบ้านก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่อง ละอองเรื่องอะไรต่างนะครับ
ซึ่งในกลุ่มเพื่อนบ้านเขาก็อ่าไม่เป็นไรเขาก็ถือว่าก็ไม่ว่ากันนะฮะ
ทีนี้ปัญหาเรื่องที่จอดรถเนี่ยในซอยเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะฮะ
พอดีเขาเห็นว่าเอ้าบ้านหลังนี้ยังไม่มีใครที่มาอยู่ใหม่

นี่เพื่อนบ้านหลังอื่นเขาบอกเขาไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าสุดท้ายจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้

ค่ะ แต่เดิมพี่แกอยู่ไงครับ

ก็จะมีปัญหากับจริงๆแทบจะทุกหลังเรื่องฝุ่นครับ
แต่ว่าพอบ้านนี้พูดไปแล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไร
ตอนนั้นผมก็จะพูดเหมือนกันแต่แต่ก็เราก็เหมือน
อันนี้เขามาเตือนแล้วพี่ฝุ่นนะเขาก็ป้องกันครับ
เหมือนช่างที่แรกอาจจะไม่ทันได้ป้องกันอะไรเฉย
ผมก็แค่คิดว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่น่ามีปัญหาอะไรเลย

ทั้งคนใหม่คนเก่าเลยครับ

ว่ายังไงคะอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดเห็นกันยังไงบ้าง
เรื่องจอดรถหน้าบ้านกันทั้งนั้นเลย
หลายคนบอกก็คุยกันดี
บางคนก็บอกแต่จอดขวางประตูบ้านคนอื่น

คือเดี๋ยวนี้คือหนึ่งครอบครัวมีรถอย่างน้อยสองคัน
หมู่บ้านเดี๋ยวนี้บางทีมันจอดได้คันเดียว

มันก็ต้องอาศัยในบ้านหนึ่งคัน
บ้านตัวเองหนึ่งคันพอมันเหลืออีกคันนึงไม่รู้จะไว้ตรงไหนไง

เจ้าของบ้านที่โพสต์คลิปนะครับ
เขาคุยกับเราทางโทรศัพท์นะฮะ

ซื้อต่อจากแบงค์ที่เขาประกาศขาย
เห็นรถคันนี้มาจอดขวางหน้าบ้าน
ก็เลยเขียนกระดาษแปะเตือนไว้หน้ารถนะ

ล่าสุดเขาแวะเข้ามาดูที่บ้านอีก

คราวนี้ก็เลยไปหาเจ้าของบ้านหลังนั้นเลย

เขาบอกความจริงเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องโด่งดังบานปลายอะไร
แต่อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึก
ถ้าคุณมีรถหลายคัน
คุณก็ต้องมั่นใจก่อนว่าบ้านคุณเนี่ย

ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้
เอาน้องพูดก่อน คือมาจอด เพราะทุกคนก็อยากให้คนคันอื่นเขาก็จอดหน้าบ้านตัวเองอยู่แล้วครับ
มันก็ เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วครับ
แล้วหน้าบ้านเขาเขาจอดไหมตอนที่เรามา

คุณก็มีความสามารถในการซื้อรถ
คุณก็น่าจะมีความสามารถในการหาที่จอดได้นะ
ไม่จำไม่ไม่จำเป็นต้องมาจอดขวางประตูทางเข้าบ้านของคนอื่นครับ
ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วชัดเจน
ที่นี่มีนิติบุคคลของหมู่บ้านนะฮะ

ก็พยายามบอกกันว่าเออถ้าเกิดบ้านหลังไหนมีรถเกินสองคันนะ

ถ้าจะจอดเนี่ยไปจอดนู่นเลย

ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาร่วมกัน
คุณเอามาจอดหน้าบ้านตัวเองในซอยไม่ได้
เพราะว่าบ้านหลังอื่นเนี่ยเขาถอยเข้าถอยออก

นี่นะฮะ ส่วนบ้านหลังเจ้าของรถ
วันนี้เราไม่เจอนะฮะ
ทางเพื่อนบ้านบอกไปทำงานเขาจะกลับ

เผื่ออยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ ค่ะ

พื้นที่ส่วนรวมมันแบบไหนดีคะ
ได้ไหมก็ถนนส่วนรวมจะจอดก็ได้ไหม

นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่า
การจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น มีความผิดตามกฎหมายนะฮะ

จะมาบอกเป็นพื้นที่ส่วนรวมไม่ได้

ผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญโทษปรับ ห้าพัน บาท

มีการ ฟ้อง กันแล้ว ก็สู้คดีกัน ถึงศาล ฎีกา มาแล้วนะครับ ในเรื่อง นี้เนี่ย ครั้งที่มาจอดในที่สาธารณะรู้ครับว่ามันเป็นถนนหมู่บ้านแต่รู้ไหมว่าถนนหมู่บ้านก็ไม่ได้แปลว่าคุณจอดหน้าบ้าน มันจะมีความผิดตามกฎหมายครับ มาตรา สามเก้าเจ็ด สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ก็คือไปจอดขวางหน้าบ้านเขาเขาเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ ออกบ้านตัวเองไม่ได้ มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทที่
คำถามคือวิธีแก้ปัญหาถ้าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ทำยังไง
หมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ของนิติหมู่บ้านใช่ไหม
ก็ต้องให้ทางนิติหมู่บ้านออกคำสั่งปรับคันที่มาจอดในที่สาธารณะ
อืมก็คือถ้ามีนิติบุคคลก็ให้ปรับกันเองก่อน แต่ คดีเนี่ย ค่ะ
สู้กันถึงศาลมีมาแล้วทนายรณรงค์บอก คุณจะบอก ถึงฎีกาเลย
เป็นพื้นที่ส่วนรวมแต่คุณไปขวางหน้าบ้านเขาขวางทางเข้าออกเขาเนี่ยไม่ได้
ถือว่าสร้างความเดือดร้อนเออ เกิดเขามี คนเจ็บ คนป่วยขึ้นมาเ ขาไปโรงพยาบาลไม่ทันเขาตายเตยขึ้นมา
นี่ยุ่งอีกนะฮะ ครับ นั่นแหละค่ะ